การสอบใบขับขี่แบบใหม่ยังเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง

คือเสียงวิจารณ์มีมามากทีเดียว
ก็เลยทำให้ทางกรมการขนส่งทางบกบอกว่า

เรื่องของเงินที่ต้องจ่าย
กว่าถึง หกพัน เพดานประมาณนี้เนี่ย

แล้วระยะเวลาน่าจะเริ่มอย่างน้อยคือปีหน้า

รวมทั้งไทยรัฐทีวีรวบรวมและเปรียบเทียบเลยว่า
อังกฤษ ญี่ปุ่นเขาเป็นยังไงบ้าง

พอจะสบายใจได้มากขึ้นนะครับว่า
อย่างน้อยๆจะได้เห็นน่าจะประมาณสักปีหน้า
บางคนบอกว่าสอบแบบใหม่ก็น่าจะดีสิเพราะว่าง่ายขึ้น
ไปสอบกับโรงเรียนสอนขับรถเรียนแล้วก็สอบได้เลย
แต่ มีการเปรียบเทียบโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่าสะดวกจริงไหม
แล้วเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายเนี่ยตกลงแล้วเป็นยังไง

การสอบใบขับขี่ภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในปี สองพันห้า
ผู้ที่ขอสอบจะต้องผ่านการอบรมจากโรงเรียนสอบขับรถ
ที่มีใบรับรองหลักสูตรจากกรมการขนส่งทางบก

ใน สิบห้า ชั่วโมงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติด้วยนะครับ
ผู้ที่มาสอบใบขับขี่ปีนี้มองว่าถ้าหากเริ่มบังคับ

ผู้ที่สอบกับโรงเรียนสอบสอนขับรถเอกชน

เพราะคุ้นเคยกับพื้นที่สนามโดยตรง

กรณีอบรมกับโรงเรียนการขนส่ง
และของกรมการขนส่งทางบก

มีใบรับรองหลักสูตรจากกรมการขนส่งทางบกนะครับ

มีค่าบำรุงการศึกษา หกร้อยห้าสิบ บาท
เงินค่าประกันความเสียหาย สองพัน บาท

เงินจำนวนนี้ขอคืนได้เมื่อเรียนจบหลักสูตร

ไม่ใช้รถส่วนตัว สองพันเจ็ดร้อย บาท

ที่มีใบรับรองหลักสูตรจากกรมการขนส่งทางบก

ผู้เรียนสามารถระบุวันเวลาที่ต้องการอบรม

นำใบรับรองมายื่นขอใบอนุญาตขับรถชั่วคราว

เสียค่าใช้จ่ายอีก สามร้อย กับอีก ห้า บาท

ใช้เวลาในการสอบและอบรมไม่ต่ำกว่า สาม เดือน

ต้องขอใบขับขี่ชั่วคราวเพื่อหัดขับรถ

ต้องทำข้อสอบให้ได้ไม่ต่ำกว่าร้อยละ

การขับรถบนถนนจริงโดยที่ต้องมีกรรมการนั่งไปด้วย
ผู้สอบต้องสอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านการเห็นชอบนะครับ
เปรียบเทียบกันกับอีกหนึ่งประเทศคือที่ญี่ปุ่นครับ
ทุกคนต้องเข้าเรียนในโรงเรียนสอนขับรถ
โดยมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำประมาณ สี่แสนเยน

เมื่อจบหลักสูตรแล้วก็นำใบรับรองไปยื่นที่

ศูนย์ใบอนุญาตขับขี่ในเขตหรือเมืองที่พำนักอยู่

ทดสอบสมรรถภาพทางร่างกาย
สอบข้อเขียนเกี่ยวกับกฎจราจร
ต้องได้คะแนนเต็มหรือต้องถูกทั้งหมด
การสอบปฏิบัติผู้สอบจะต้องขับรอบสนาม

ซึ่งกรรมการจะเข้มงวดตั้งแต่การนั่ง

จนถึงขั้นตอนการขับที่ต้องใช้ความเร็วนั่นเองนะครับ